ผู้ชมครับวันนี้มีเด็กนักเรียนนะฮะทั้งชั้นปฐมแล้วก็อนุบาล
สามสิบกว่าคนนะครับท้องเสียกันระนาวเลยนะฮะ
คลื่นไส้อาเจียนหลังจากมีคนนำอาหาร
แจกเด็กเนื่องในวันเด็กแห่งชาติในวันพรุ่งนี้
แต่พรุ่งนี้เขาโรงเรียนปิดไงใช่ไหมก็เอามาแจกเมื่อเช้าที่หน้าโรงเรียน
น้องก็ไปกินกันไปรับมาทานกันดูสิฮะ อ๋อนี่อาเจียนกัน อาเจียนกัน
กู้ภัยนะครับแพทย์ต้องมาช่วยกันนะครับ
อาการหนักก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะโอ้โหนี่วุ่นเลยนะวันนี้
โรงเรียนวัดนาคนิมิตรนะครับอยู่ในซอยสุขสวรรค์สิบสี่
ถนนสุขสวัสดิ์ในกรุงเทพนะครับทุกผู้ชมครับเด็กสามสิบคนได้นะฮะ
คลื่นไส้อาเจียนปวดหัวท้องเสียนะครับ ทยอยทยอยกันแสดงอาการนะนะ
ตั้งแต่เช้าเลยนะฮะมีน้องนักเรียนคนหนึ่งบอกว่าเมื่อเช้าก่อนเข้าเรียน
มีคนมาตั้งโต๊ะแจกอาหารอยู่หน้าโรงเรียนเนื่องในวันเด็กแห่งชาติ
เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปผัด แล้วก็มีเครื่องต่างต่างอ่า
อย่างเช่นปูอัดไส้กรอกไข่ ผักกะลำ นี่แบบนี้เลยนะฮะ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปผัดนะครับหลังจากที่ไปรับมาแล้วก็ทานกันเนี่ย
ทีนี้เริ่มแล้วนะทีละคนสองคนจนเป็นห้าคนสิบคนสามสิบคน
ปวดท้องอาเจียนคลื่นไส้ปวดหัว คุณครูก็ต้องรีบมาช่วยกัน
เห็นท่าทางไม่ไหวแล้วครูบอกโอ้โหนี่มันรับมือไม่ไหวแล้ว
เลยต้องโทรแจ้งกู้ภัยโทรแจ้งศูนย์อเรวันของกรุงเทพเนี่ย
มาช่วยนะครับ กู้ภัยก็มานะฮะนำรถ หลายสิบคันนะฮะ
ลำเลียงเด็กส่งโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้เคียงที่สุดครับ
อ้วกอ้วกอาเจียนแล้วก็มีการปวดหัวเหมือนถามตอบ
เหมือนแบบสลึมสลือ แล้วถามเด็กบางคนว่ามีอาการอ้วก
โอ้อย่างหนักเลย สอบถามเบื้องต้นว่ากินอาหารที่ไหนมา
บอกกินมาม่ากันทุกคนเลย จากข้างนอก
มาม่าที่นี่เป็นมาม่าเป็นมาม่าอะไรยำมาม่า
เป็นยำมาม่าเป็นยำมาม่า เป็นยำมาม่ากับผัดมาม่า
เพราะว่าทางชาวบ้านน่าจะเอามาแจกเด็กในวันเด็ก
คุณเอกวรรณยูอำรปานโคศกกรทมนะครับ
เดินทางมาตรวจสอบที่เกิดเหตุทันทีเลยนะครับ
บอกว่าได้ตรวจสอบแล้วพบว่าเด็กเนี่ยไปทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปผัด
ก่อนเข้าเรียนช่วงเก้าโมงเช้า
ก็มีอาการคลื่นไส้ท้องเสียกันอย่างหนักปวดหัวด้วย
ก็เลยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลกัน
จากการตรวจสอบพบว่ามีคนภายนอกนะฮะ
ที่ทำอาหารเนี่ยมาตั้งโต๊ะแจกเด็กอยู่หน้าโรงเรียนนะครับ
ไม่ได้เป็นอาหารที่ปรุงแล้วก็ให้เด็กทานในโรงเรียนตามปกตินะครับ
สาเหตุน่าจะเกิดจากเมนูบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปผัดนะฮะ
หรืออาจจะเป็นอาหารประเภทอื่นที่ปนอยู่ในบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปผัด

คือเรื่องนี้ผมว่าคงไปเตือนเด็กไม่ได้ว่า
จะกินอะไรต้องระวังนะ ต้องเตือนผู้ใหญ่อะแหละ ค่ะ
ก็เข้าใจว่าผู้ใหญ่หวังดีอยากจะช่วยเด็กวันเด็กอยากจะมีอาหารมาแจก โอ้แต่

อาจจะไปรับจากที่อื่นหรืออาจจะทำเองอะไรก็แล้วแต่
คือโหเนี่ยฮะวุ่นเลยเห็นไหม